คุณผู้ชมครับแก๊งขอทานชาวจีนอย่างที่ทราบนะฮะ
คือมีคนเขาแจ้งเบาะแสไปยังคุณกันจอมพลัง

คุณกันจอมพลังก็ไปตรวจสอบดูแล้วก็พบว่าโอ้โห
ทีแรกจะให้ไปให้ไปช่วยแบบดูน่าสงสารเหลือเกินมันไม่ใช่แล้ว

ไล่ไล่ตรวจสอบไล่จับกลุ่มกันมาในเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องไปด้วยเนี่ย

ล่าสุดเนี่ยไปเจออีกหนึ่งคน

อันนี้เป็นรายที่จับจับไปนะเมื่อวันก่อนนะเมื่อวานนี้

นี่คือล่าสุดเนี่ยมีคลิปที่ทางพลเมืองดีเนี่ยเขาไปเจอ
แถวตลาดในพื้นที่สอนอจรเข้น้อยในกรุงเทพนี่แหละนะครับ
เขาบอกมันเหมือนกับพวกกลุ่มขอทานชาวจีนที่เป็นข่าวเลยนะ
เพราะว่าดูหน้าตาใบหน้าเนี่ยเหมือนถูก น้ำกรดลาด

ทำให้เสียโฉม นะ แล้วขาพิการเดินไม่ได้ท่าทางเหมือนจะตาบอดด้วย
เขาก็รีบถ่ายภาพทันทีถ่ายคลิปทันที นี่ขอทานคนนี้
พอรู้ตัวว่ามีคนถ่ายคลิปอยู่นะฮะ รีบใส่แมส สวมหมวกลุกเดิน
หนีเลยฮะ เออจากที่ดูเหมือนกับตาบอดเดินไม่ได้ เดินเฉย
นี่ลุกเดินนี่ถุงแกว่งอย่างนี้เลย
โอ้โห ถามว่าไปไหนไปขึ้นรถสองแถวหน้าตลาด

แล้วหนีไปทันที อ่านี่ฮะ ขึ้นรถสองแถวไปแล้ว
แต่พลเมืองดีท่านนี้นะครับเธอก็ถ่ายคลิปเอาไว้ได้
บอกเจอเย็นเมื่อวานนี้นะยี่สิบเอ็ดพฤศจิกายนตลาดแถวสอนอจรเข้น้อยนะครับ
ก็เลยส่งคลิปนี้ไปให้คุณกันจอมพลังเผื่อคุณกันจอมพลังที่กำลังไล่ติดตามจับกลุ่ม
ไล่ตรวจสอบไอ้แก๊งพวกนี้เพื่อให้เจ้าหน้าที่ไปจับกลุ่มเนี่ยนะฮะ
เพื่อจะไปตรวจสอบต่อนี่ครับ เห็นไหม
แล้วคนที่เขามามาช่วยกันดูเนี่ยเขาบอกว่าขอทานคนนี้เนี่ย
เห็นมีผู้หญิงคนหนึ่งเป็นคนพามาส่งนะฮะเหมือนเป็นคนคอยดูแลคอยบงการ
ค่ะ แล้วพอรู้ตัวเนี่ยขึ้นสองแถวหนี นะฮะ อืม
ซึ่งเห็นขอทานลักษณะแบบนี้มาอยู่แถวตลาดในพื้นที่สอนอจรเข้น้อยเนี่ย
ประมาณสองเดือนแล้วแต่ไม่ได้มาทุกวัน
ตอนที่เขาลุกเขาเดินคุยโทรศัพท์ตลอดเลย
เขาขึ้นไปขึ้นสองแถวกลับเองค่ะ

ตลาดระแวกนี้หนูเห็นจากคอมเมนต์เขาก็บอกว่าเจอเหมือนกันค่ะ

ที่พี่แก๊ปเขาบอกหนูว่าเหมือนเห็นผู้หญิงคนเสื้อเหลืองพามา
ค่ะ เหมือนมีคนพามาอีกทีอื ม

แต่ขากลับกลับเองนั่งสองแถวกลับ

แต่หนูก็ไม่แน่ใจเพราะว่าหนูไม่ได้สังเกตในตอนนั้น
เพราะพวกที่ไปไล่จับเมื่อวานนี้เนี่ยก็

พอถูกจับปุ๊บมีล่ามมาเลย

เมื่อวันก่อนที่จับนะฮะ
คุณกันจอมพลังบอกว่าตอนนี้เนี่ยนะครับ
ทุกผู้ชมครับมีลิสต์ขอทานชาวจีน

อยู่ในมือเนี่ยสิบคนแล้ว
ที่มีคนแจ้งมานะฮะ

ที่น่าสังเกตก็คือกลุ่มคนพวกนี้
ที่ไปนั่งขอทานกันอยู่เนี่ยนะฮะ

ขึ้นรถไฟฟ้าหนีก็ยังมี

ว่ามีพลเมืองดีแจ้งข้อมูลมาว่าเจอขอทานแก๊งชาวจีนในพื้น
ที่ของท่าน แล้วมีข้อมูลด้วยว่าไอ้คนที่เขาเจอ เมื่อวานนี้
นะฮะขอดูภาพอันนี้เป็นวันเมื่อวันก่อนนะที่จับไปห้าหกคน
ขอดูเมื่อสักครู่นี้สอนอจรเข้น้อยที่ลุกหนี ที่ตาม
บอดนั่งขอทานอยู่อะ อ่านี่ที่มีคนแจ้งมาเนี่ยล่าสุดตรงนี้เนี่ย
คุณกันบอกว่ามานั่งขอทานอยู่หกชั่วโมงนะฮะ ได้เงินไปหมื่นหนึ่งนะฮะ นี่คนนี้
นี่นะฮะหมื่นนึงอีกแล้วนะฮะ โอ้โห ค่ะ ไม่ได้มีแค่เป้านี้ที่ปรากฏตัวนะ มีอีกมีอีกคนในลิสต์ปรากฏตัวเหมือนกันนะครับเอาลูกมาด้วยนะแต่ตอนนี้ผมจะเอาข้อมูลนะครับมาให้ท่านผู้กำกับนะซึ่งจะขอให้ท่านผู้กำกับเนี่ยช่วยดูนะครับเพราะว่าพวกนี้มันต้องมีคนไปเฝ้าแหละเพราะว่ามันเทียวมาเทียวไปแล้วไหวตัวเร็วมาก
ของฟรีวีซ่าผมไม่ได้โจมตีเรื่องการเมืองนะ
ผมแค่บอกว่ามันอาจจะมีคนหัวใส
ที่เห็นช่องทางนี้และเอาตรงนี้

ท่านท่านช่วยยืนยันผมหน่อยว่าคนเหล่านี้เข้ามา

นะครับ อันนี้นะครับ
ปีอันนี้มันผอสามสิบไหมครับ
พอสามสิบนี่คือเป็นช่วงที่ฟรีวีซ่าไหมครับ ใช่ไหมครับ

พันตำรวจเอกพันลบสำรันสมภูมิกับการสอนอจระเข้น้อย
บอกว่าที่ผ่านมาในพื้นที่ไม่ค่อยมีขอทานนะครับเนื่องจาก
พื้นที่สอนอจรเข้น้อยเนี่ยเป็นกรุงเทพรอบนอกนะฮะ
ประชากรน้อยมานั่งขอทานก็ไม่ค่อยได้เงินหรอกแล้วที่ผ่านมา
ไม่เคยมีประชาชนแจ้งเบาะแสเรื่องขอทานลักษณะแบบนี้ด้วยนะ
นะครับ เชื่อว่าอาจจะเป็นแก๊งขอทานชาวจีนหน้าผิดรูปที่ขยับ
มาจากพื้นที่ด้านชั้นในเมือง เพราะว่าถูกกวาดล้างเนี่ยออก
อยู่นอกเมือง ขณะเดียวกันเรื่องของแก๊งขอทานชาวจีนนะครับ
ตำรวจสามารถไล่ติดตามจับกลุ่มตัวได้เนี่ยนะฮะ เมื่อวานนี้จากที่ได้รับแจ้ง เจ็ดคนเนี่ยเมื่อวานจับได้เพิ่มอีกหนึ่งนะฮะ
จากเมื่อวันก่อนจับได้ห้านะครับ ทำให้ตอนนี้ตามจับได้หกคนแล้วนะครับอันนี้คือคนล่าสุดที่จับได้เมื่อวานนี้นะครับ
เป็นผู้หญิงชาวจีนใบหน้ามีแผลเหมือนกันศีรษะ นี่ฮะเหมือนกับถูกน้ำกรดหรือว่าน้ำร้อนลวกใส่ชุดนักศึกษาเหมือนกันเลยนะฮะ
แต่คุณกันบอกตอนนี้ได้รับแจ้งเนี่ยทั้งในกรุงเทพด้วยต่างจังหวัดก็มีเนี่ยยี่สิบคนแล้ว ล่าสุดคือเมื่อวานที่สอนอจระเข้น้อย
ในพื้นที่ตรงนั้นนะฮะตลาด พิกัดเจ็ดจุดของเจ็ดคนแรกล็อตแรกที่เป็นข่าวแล้วได้รับแจ้งเนี่ย
พบว่าจะไปอยู่ตามแหล่งคนเยอะ ห้างดังนะหรือว่าแถวรถไฟฟ้า ถ้าคนที่หนึ่งถึงคนที่เจ็ดเราจับพิกัดไปเนี่ยนะฮะ
ทั้งสยามนะครับ เมเจอร์ปิ่นเกล้านะฮะลักษณะมารอบนอกหน่อยนึงก็มีนะครับห่างกันไม่กี่กิโลเมตรเหมือนกับ
มันจะมีกลุ่มคนที่คอยรับคอยส่งแล้วก็เวียนมาช่วยแล้วก็คอยสังเกตการณ์อยู่แน่
ค่ะอ่ามันอยู่ในระแวกไกลกันแค่สามกิโลเจ็ดกิโลอย่างเงี้ยนะฮะ
หลังจากเมื่อวาน ลุกหนีไปเนี่ยฮะวันนี้พอจะไปจับเนี่ยไปเจอนะมีคนแจ้งเบาะแส
หนีทันอีกแล้ว เออหนีทันอีกแล้ววันนี้นะฮะ เดี๋ยวต้องวางแผนจับกันใหม่ อืม
แล้วมีคนไปเจออีกนะเขาก็แจ้งเบาะแสมาที่คุณกันเรื่อยอะ
หลังจากเห็นอ้าวคนนี้ไปเจอคนนี้ไปเจอผู้ชายลักษณะแบบนี้ใส่เสื้อแบบนี้
นี่เข้าร้านสะดวกซื้อ ดูสิ ค่ะ ก็คือดูคล่องตัวไปหมดเลยทุกอย่างนะคะ
ทำได้ทุกอย่างเลย ทำงานวันละหมื่นน้องมิ้น งานเขาทำอะไรนะคะวันละหมื่น
ขอทาน นี่โอ้โห เดี๋ยวต้องไล่จับให้หมดนะต้องขยายผลด้วย นั่งเฉยเนอะ ค่ะ
เพราะเราก็เคยลงพื้นที่ไปไปเจอที่พักเขาด้วยนะ นี่ฮะทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปตรวจสอบเนี่ย ใช่ค่ะ
บอกพี่เคยเจอไหมเห็นเขาบอกเขาพักอยู่แถวหัวลำโพงกันพวกแก๊งขอทานชาวจีน
ใบหน้าผิดรูปอะแขนด้วนขากุดอะไรแบบเดินไม่ได้อะไรพวกนี้แขนกุดอะไรพวกนี้
คือพ่อค้าขายไก่ทอดคนนี้บอกกับเราว่าเขาเคยเจอ ถ้าเป็นในเจ็ดคนแรกที่ได้รับการแจ้งแล้วคุณกันเขากำลังไล่ตรวจสอบเนี่ยนะ
ค่ะแล้วก็มีคนที่ถูกจับได้ด้วยเนี่ยเขาเจอคนที่สี่อ่าที่เป็นผู้ชายอ่าถูกจับเมื่อสองวันก่อนเป็นลูกค้าประจำของร้านไก่ทอดพี่เขาด้วยนะ
เป็นลูกค้าประจำซะด้วย แต่ตอนมาซื้อเนี่ยไม่ได้พูดไม่รู้ว่าพูดไม่ได้หรือว่าไม่พูด ตอนมา ซื้อเนี่ยชี้อย่างเดียว อื ม
เอ๊ะคนที่สี่รู้สึกเหมือนจะเป็นคนที่มีห้องพักอยู่หัวลำโพง อ่านั่นแหละนั่นแหละนี่อ่าแล้วก็จะจ่ายเงินด้วยแบงค์ยี่สิบ ก็เลยทำให้เดาไม่ยากว่าเป็นแก๊งขอทาน อ่าคนที่สี่คือคนไหนนี่นะในคลิปนี่นะคนที่สี่นี่อ่าที่ตำรวจกำลังสอบอยู่อ่านี่นี่นี่ เห็นไหมอ่า อืม ค่ะ อ่าคนนี้เสื้อสีเทานี่แหละ
หน้าแบบนี้ไหมเดี๋ยว หน้าโดนไฟลวกตั้งแต่ไอ้ด้วนโดนจับก็แล้วนี่พอ

แถวหัวลำโพงนี่แหละเป็นห้องพักรายวันนะฮะเขาคิดค่าเช่า
เนี่ยวันละสามร้อย พนักงานโรงแรมบอกว่าขอทานชาวจีนคนนี้นำ
ลงบันทึกประจำวันบอกพาสปอร์ตหาย มาอ้างเป็นหลักฐานใน
การขอเปิดห้อง แล้วก็ให้ค่าห้องเป็นรายวันนี่แหละวันละสามร้อย
เราเปิดภาพให้ดูนะอีกคนนึงนะเป็นคนที่ถูกจับแถว
สีลมซอยสี่อะเป็นรายที่เจ็ด ขอดูรายที่เจ็ดหน่อยนะ คุณลวิการ
ก็ลองเอาให้ดูว่ารู้จักไหมลายที่เจ็ดอันนี้ลายที่สี่นะนี่
นี่ พนักงานที่เขาดูแลห้องเช่าของคนที่เป็นคนที่สี่
เนี่ยบอกโอ้เห็นเหมือนกันนี่คนนี้ชื่อหวังในหวังเนี่ย มา
เช่าอยู่ที่นี่เหมือนกันมาเช่าเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมานะ แต่
ของในหวังในวันแรกที่เขามาเช่าเนี่ยเขามีคนจีนที่ไม่พก
ไม่ผิดปกติอะไรแบบสมบูรณ์นะร่างกายสมบูรณ์เนี่ยเป็นคนพามา
เช่า และเป็น คนจ่ายค่าเช่า รายวัน ให้ด้วย มานั่งอยู่ตรงนี้ใครพามาเนี่ยกระเป๋าเดียวกับพวกนั้นเลยเนี่ย
แต่ว่าคนที่ร่างกายปกติจะเป็นคนมา
จ่ายตังค์ อ่า ทุกวันทุกทุกวันแล้วตอนเขาออกไปออกไปพร้อมกัน
ไม่ค่ะ เข้าออกไม่เป็นเวลา
ระหว่างที่น้องเลิฟกำลังคุยกับทางโรงแรมอยู่นะครับ
ปรากฏว่าผู้ชายคนจีนที่เป็นคนพาในหวัง มาเปิดห้องเช่าที่นี่เนี่ย

นี่ฮะตำรวจที่เขามาคอยติดตามเฝ้าดูอยู่อยู่แล้วเนี่ยนะฮะ
ก็เลยเข้าไปขอข้อมูลนะฮะ
เดี๋ยวเขากำลังขยายผลอยู่นะฮะเดี๋ยวต้องรอดูกันต่อไปว่าขยายผลได้ความว่าอย่างไรบ้าง
อีกมุมหนึ่งนะฮะคุณสุชาดาสุริคงผู้สื่อข่าวของเราไปแถวเยาวราช
เพราะว่าตัวในหวังเองเนี่ย เขาก็เคยไปนั่งขอทานแถวเยาวราชด้วยนะ
นี่แถวนี้นะฮะท่านผู้ชมครับ
ในหวังเนี่ยอ้างกับเจ้าหน้าที่ว่ามานั่งขอทานอยู่แถวนี้ด้วยแล้วพักอยู่แถวนี้
แต่แถวหัวลำโพงก็ไปเปิดห้องอยู่แถวนั้น

รวยเหลือเกินวันละหมื่น
คุณสุชาดาไม่เจอพวกแก๊งขอทานชาวจีนนะฮะ
อย่างหวังนี่ก็ถูกคุมตัวไปหมดแล้วไงใช่ไหม
แต่ไปเจอป้าดาป้าดานี่เป็นคนไทยพิการเหมือนกันน้องมิ้น

นั่งขอทานอยู่แถวนั้นเหมือนกัน
นี่ป้าดาอันนี้ไม่ใช่คนจีนนะ

ป้าดาบอกโอ๊ยหวังเหรอคุณสุชาดาเอาเอาคลิปเอารูปให้ดู

รู้จักรู้จักดีด้วยเพราะหวังคือขอทานมาเฟีย
อยู่แถวเยาวราช ใช้ไม้เนี่ยไล่ตีป้าบ่อย
โอ้โห โดนไปสามรอบ ถามตีทำไม
หวังบอกมาขอทานแถวนี้ไม่ได้เขาเป็นเจ้าของพื้นที่แถวนี้

ไหนหวังบอกหวังเป็นทหารจีนจะกลับประเทศจีนอยู่แล้วนี่นะ
นี่ไงเห็นไหม แล้วนอกเหนือจากตัวในหวังที่ใบหน้าผิดรูปแล้วเนี่ย
หวังเขามีพวกเขาอีกสองสามคนนะเหมือนกันเลยอย่างนี้
ที่มานั่งขอทานแถวเยาวราช
แม่ สามหนละ หวังเนี่ยนะ เขามีพวกของเขาด้วยไหม เป็นพวกคนจีนหรือคนไทย เท่าที่แม่เห็น จ้ะ มีอะ มัน

แล้วเขาบอกว่าไหน
เป็นคนไทยไหม อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นคนบ้านเราหรือเปล่า แต่ว่ามันมา มันมาวันละอิฐนะอะ แล้วหวังนี่คนไทยไหม คนไทย
ทุกผู้ชมฮะ คุณสุชาดาลงไปแล้วไปเจอตรงนี้เนี่ยนั่นเท่ากับว่ายังไง
นั่นเท่ากับว่า ขอทานชาวไทยก็ก็มีด้วยนั่นแหละใช่ไหม
คือวันนั้นผมได้คุยกับ ท่านนายกองตรีดรธนกิจจิตอารีรัตน์นะ
ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำรองนายกรัฐมนตรีที่ไปตรวจสอบเรื่องนี้
ไปไล่ดำเนินการกับคุณกันจอมพลังแล้วก็เจ้าหน้าที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับพมด้วย ค่ะ
ต้องเรียนอย่างนี้นะฮะบ้านเรามีกฎหมาย เรื่องการขอทานกฎหมายขอทาน អូ ទៅហើយ។
กฎหมายขอทานเนี่ยคือยังไงก็ไม่ให้ขอทานนะฮะท่านผู้ชมครับ
ยังไงก็ไม่ให้ขอทานนะฮะ มีทั้งโทษปรับแล้วก็จำคุก ค่ะ ค่ะ
มันแยกกับกฎหมายเรื่องการเรียรัยและบริจาค อ่านี่คนละส่วนกันเลย
คนละฉบับนะ ถ้าคุณจะไปขอบริจาคขอเรียรัย ไม่เหมือนกัน
อันนี้คุณขออนุญาตเจ้าหน้าที่เขาได้ผู้นำชุมชนอะไรท้องที่ก็ไปขออนุญาตเขา
เพราะจุดประสงค์มันต่างกัน ถูกต้องเหมือนกับกฎหมายชุมนุมใช่ไหมคุณจะชุมนุมคุณไปขออนุ
แต่กฎหมายขอทานเรามีไว้ไม่ใช่เพื่อขออนุญาตขอทานนะฮะ ไม่ให้ขอทาน ค่ะ
เพื่อไม่ให้ทำห้ามขอทานเลยปรับแล้วก็จำคุก
แต่ปัญหาคือว่าส่วนมากพอเจ้าหน้าที่เจอเนี่ยอย่างมากก็ปรับ
ใช่เพราะว่าบางทีเห็นว่าอะเป็นผู้พิการบ้างอะไรบ้างเป็นสูงอายุบ้างอย่างเงี้ยก็เลย
ปรับสามร้อยห้าร้อยอะไรก็โทษห้าร้อยสามร้อยพันหนึ่งอย่างมาก

เดี๋ยวไปจับติดคุกก็เดี๋ยวถูกหาว่าโดยเฉพาะถ้าเป็นคนไทยอย่างนี้ใช่ไหม

เนี่ยคนจีนเข้ามาบางทีเรานึกว่าคนไทยเอาคนจีนนะใส่ชุดนักศึกษา

คุณสุชาดาถามคุณสุชาดาถามป้าดาอ่าป้าดาพิการเหมือนกัน เอออะ
ขอทานเหมือนกัน แถวเยาวราชนะ ประมาณตกวันละพันห้า อ่าป้าดาได้เท่าไหร่ ค่ะ
ต่างกันหลักนึงเลยนะคะ แต่ แต่ พันห้านะ คุณไปคุณไปทำงานรายวันลูกจ้าง
ตามตามร้านทั่วไปอะวันละสามร้อยสี่ร้อยห้าร้อยอะ อ๋อ
ป้าดาขอทานไทยวันละพันห้า อ่านี่ไงเราคำนวณให้เลยเนี่ย ต่อเดือนได้สี่หมื่นห้า
ถ้านั่งแบบเต็มเดือนเลยเดือนละสี่หมื่นห้าปีหนึ่งล้านหกน้องมิ้น คนไทย ว้าว
แต่ถ้าอย่างคนจีนเนี่ยที่เข้ามาเนี่ยที่บอกได้วันละหมื่นเนี่ยเฉลี่ยเนี่ย
เดือนนึงเนี่ยสามสิบวันนั่งเต็มที่เลยเนี่ยอะสามแสนสอง
ปีหนึ่งสิบเอ็ดล้านพี่อุ๋ย เงินเดือนเยอะกว่าหนูอีกค่ะ แล้วจะให้ทำยังไง
ป้าดาแกถึงมานั่งอยู่ไง ใช่ไหม เอาเป็นว่า คือมันก็แตกต่างกันเยอะนั่นแหละ
มันก็แต่แต่คนไทยก็อันนี้ไม่นับพวกกัมพูชาลาวเวียดนามคนต่างด้าว
วันนั้นเขาก็ไปไล่จับอยู่นะ ก็ได้มาหลายคนนะฮะ ใช่ค่ะ
ที่เจ้าหน้าที่เขาพยายามไล่จับอยู่เนี่ยอย่างพวกต่างด้าวอะ
ที่เป็นพวกลาวกัมพูชาอะไรอะวันนั้นตำรวจเข้าไปจับแถวคลองเตยแถวหัวลำโพง
แถวอะไรพวกนี้เหมือนกันก็ไล่จับเนี่ย พอจับบอก ก็ถูกปรับไปเหมือนกัน
สารภาพว่าก็มาทำงานขอทานเพราะว่ามันได้เงิน แล้วก็สบายดี
เดี๋ยวเขาไล่จับกันอยู่ต่อฮะ ค่ะ คุณผู้ชมย้อนกลับไปปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กันหน่อย